ทีนี้พี่ต้นเมื่อกี้พูดเรื่องอะไรนะคะ

ไปดูชะตากรรมชาวนาไทยตอนนี้หน่อยคุณผู้ชม
ชาวนาที่อุดรธานีคุณป้าท่านนี้ถึงขั้นว่าประนมมือ
ขอได้ไหมนายกขอมาช่วยพยุงราคาข้าวหน่อย
ตอนนี้รู้ไหมคะราคาข้าวเปลือกกิโลกรัมละห้าบาท
ถูกกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วค่ะ
นี่มันลำบากหลาย เสือสิได้ข้าวได้น้ำได้มาแล้วก็ถือกถือก ค่าปุ๋ยก็แพง ค่าแรงก็แพงค่ะ เฮ็ดจังใดก็ให้ท่านนายก ดูแลชาวไร่ชาวนาเนี่ยเด้อค่ะ สงสารชาวนาเนี่ยค่ะ ตาดำๆ ซั่วสิได้เป็นเม็ดข้าว
ก็ลำบากหลายลำบากหลายอีหลี

อันใดก็แพง ถ้าบ่แพง
ก็พออยู่ได้โลละสิบบาทหรือสิบห้าบาท
ชาวนาก็อยู่ได้ พอเป็นข้าวเปียก
ก็ถูก คันเป็นข้าวสารก็แพงโลละ สามสิบห้าบาท ถ้าใครจะสงสัยว่าเอาไม้ไปยัดใส่ปากให้ชาวนาพูดหรือเปล่า

น้ำเสียงของเขาที่สั่นเคลือตอนท้ายประโยค
สะอื้นนะคะ ของจริงฮะ เขาสะอื้นออกมา
นี่ฮะความรู้สึกจริงจากชาวนา

ชาวนาคือใครคะแล้วเขาไม่ได้ขอเยอะเลย
พยุงได้ไหมให้ขึ้นมาสักสิบบาทสิบห้าบาท
ราคาข้าวเปลือกจากตอนนี้ห้าบาท
ราคาถูกกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปราคาขาย
เราก็แปลกใจว่าราคาชาวนาทำไมมันต่ำขนาดนี้
แต่พอมาถึงใช้คำว่ากูในใจทำไมมันแพงจังวะ

นาก็เดือดร้อนเราก็เดือดร้อนแล้วเงินมันไปอยู่ตรงไหน
กลไกตลาดมันบิดอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะคำถาม

เลี้ยงพวกเราจนเป็นนุ่มสาวจนพวกเราเท่าแก่ชรา

แต่เหตุฉะไหนชาวนาไทยอับจนเรื่อยมา
เผชิญดินน้ำลมฟ้าเผชิญปัญหาชะตากรรม
แล้วนี่สิ่งที่เขาเผชิญแล้วนี่คือสิ่งที่เขาเผชิญอยู่นะคะ
ขอดค่ะชื่อจริงก็คือคุณจันสี

เป็นตัวแทนที่วันนี้ออกมาส่งเสียง
ให้เราได้ยินเราในฐานะสื่อมวลชนที่เสียงดังกว่าป้า
เรามาเป็นลำโพงขยายให้ป้าค่ะ
ขอดบอกว่ารู้ไหม
ว่ากว่าชาวนาจะปลูกข้าว
จนออกรวงเก็บเกี่ยวได้

เหงื่อต่างน้ำต้นทุนการปลูกข้าวก็สูงไหนจะค่าปุ๋ย
ค่าแรงเกี่ยวข้าวค่าน้ำมันตอนนี้น้ำมันราคาพุ่งไม่หยุดเลย
บอกว่าสมัยสาวราคาน้ำมันลิตรละ ห้าถึงเจ็ด บาท
มันก็พอสมดุลกับราคาข้าวเปลือกกิโลกรัมละห้าบาท
แต่อยู่มาจนแก่ปูนนี้แล้วอะราคาน้ำมันพุ่งไปถึงลิตรละสามสิบบาท
แต่ราคาข้าวเปลือกยังกิโลกรัมละห้าบาท
นี่ไม่นับเงินเฟ้ออีกนะ อยู่ไม่ไหวหรอกค่ะ
ป้าบอกนะคะยังดีที่ปีนี้อุดรธานีน้ำไม่ท่วมซ้ำเติมเหมือนพื้นที่อื่น
เพราะฉะนั้นวอนนายกรัฐมนตรีของไทยชื่ออะไรนะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาใช่ไหม
ให้มองความลำบากของชาวนาด้วยช่วยพยุงราคาข้าวเปลือกหน่อย
อย่ามัวแต่พยุงราคาข้าวสารให้กับโรงศรีและนายทุน

ชาวนาจะกอดคอกันตายทั้งประเทศแล้ว
ถ้ามีโอกาสจะเดินทางไปหานายกที่ธรรมเนียบรัฐบาล
จะถามสักหน่อยว่าทำไมทำไม
ทำไมนายกถึงไม่มาดูดำดูแดงดูดี
ชาวนาเลยทำไมถึงปล่อยให้ราคาข้าวเปลือก

แล้วที่บอกว่าประกันราคาข้าว
เงินประกันราคาอยู่ตรงไหน
อ๋อจะไปหาลุงตู่ที่ทำเนียบเลยเหรอฮะ ใช่ค่ะ